รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีจากนี้ไปนะฮะ
คือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อในรายการ

ก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะฮะ ครับ
เอาละฮะเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราในวันนี้นะครับ

เธอเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ

เธอบอกว่าเธอเนี่ยวูบมืด

หรือการฟื้นขึ้นมาของเธอครั้งนี้เธอได้ของแถมมาสิฮะ

เธอกลายเป็นคนเห็นผี
ครั้งผีก็มาทำร้าย
เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงต้องไปฟัง
ขอต้อนรับคุณอุ้มพรชนกเฉลิมชัยครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ เชิญครับ

ผมขออนุญาตถามชื่อจริงอีกครั้งชื่ออะไรนะฮะ

อุ้มค่ะ น้องอุ้มคุณคุณอุ้มอายุเท่าไหร่ฮะตอนนี้

นะครับอย่างที่เมื่อกี้นี้บอกไว้นะครับว่า
วันนี้เราจะพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งคิดที่จะฆ่าตัวตายนะครับ

อายุยี่สิบแล้วมันมีเหตุการณ์หรือมีสาเหตุอะไร
ทำให้คุณอุ้มอยากจะอยากจะฆ่าตัวตาย
และทำให้เป็นที่มาของการที่คุณเนี่ย

ก็คือทะเลาะกับแม่
แล้วก็มีเรื่องแบบไม่เข้าใจกันเนี่ยแหละค่ะ

แล้วพอเสร็จแม่เนี่ยก็ตบหน้าอุ้ม

แล้วแม่ก็คือช่วงในเวลาที่ห้าครั้งที่ตบหน้าเนี่ย

อุ้มอุ้มเป็นคนบอกแม่ด้วยว่าตบเอาให้สะใจไปเลยเอา
เพราะว่าอุ้มไม่เคยโดนตีเอาง่ายตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มาพอมาโดนตีเนี่ยเลยเสียใจ
แล้วแม่เขาก็ตีเสร็จจนห้าครั้งอุ้มนับอะนะ
แล้วแม่ก็บอกมึงจะผูกคอตายที่ไหนก็ไป

แล้วอุ้มก็เลยเดินเข้าบ้านไปข้างบ้านอีกหลังนึง
เพราะว่าบ้านบ้านที่อุ้มทะเลาะกับแม่เนี่ยเป็นบ้านร้านค้า

แล้วอุ้มก็เลยเข้าไปบ้านหลังที่ข้างในอีกหลังนึง

แล้วอุ้มก็ เอามาขึงกับขื่อที่บ้าน
ขึงครั้งแรกเนี่ยพอพอผูกแล้วเนี่ยเชือกหลุด

เนี่ย หลานชายกับหลานสาวมาเห็น
เขาก็บอกว่าอาจะทำอะไร
บอกอ๋ออาไม่ทำอะไรแล้วอาจจะนอนแล้ว

ประตูบ้านอุ้มมันเป็นแบบขัดไม้

ใช่ขัดไม้เลยไม่ให้คนเปิดเข้ามา

โดยที่ว่าคราวนี้ตั้งใจหลับเลย
ก็คือ ตัดสินใจกั้นใจหลับตา
แล้วก็ผูกไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องแล้ว

ขอโทษนะฮะตอนที่ช่วงมันปุ๊บไป
คุณเห็นหรือคุณอะไรไหม ไม่ไม่
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะคือมันมืดไปเลยค่ะ
เพราะว่าอุ้มตั้งใจหลับตาไปเลย

ก็คืออย่างนี้หลานหลานสาวกับหลานชายเนี่ย
เขาออกไปนั่งที่ร้านค้า
เขาไปเห็นเห็นเพื่อนเล่านะคะว่า

เขาก็เลยไปนั่งร้องไห้ที่ร้านค้า

แล้วคราวนี้เพื่อนอุ้มอะ เขาสงสัยแล้วคือ

มันก็เลยตัดสินใจวิ่งกันเข้าไปในบ้าน
แล้วแล้วหน้าต่างมันเห็นว่าอุ้มผูกคอ
มันก็เลยรีบพากันเข้าไปช่วย โอ้

เข้าไปเนี่ยคือเห็นอุ้มมาลิ้นจุกปากแล้ว

มีเครื่องไม้เครื่องมือการปั๊ม หัวใจอะ ค่ะ อืมอืม

แล้วตัวอุ้มเองยังตอบว่าแม่เลยว่า

คุณหลับไปประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมง
อันนี้ไม่ได้จำเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเข้าใจได้

นะครับนั่นก็คือคุณหมอเนี่ยปั๊มหัวใจ

แต่ระยะเวลาเนี่ยผ่านมา ยี่สิบ ปี
เชือกที่คุณแขวนคอ

แต่เห็นบอกว่าหลังจากที่คุณฟื้นจากความตายขึ้นมา

เพราะว่าคุณถือว่าคุณปั๊มหัวใจหมดลมหายใจไปแล้ว
คุณฟื้นจากความตายขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นคุณเนี่ยเป็นคนเห็นผี

คืนนั้นเลย คืนนั้นเลย ค่ะ ใช่ค่ะ คืน ที่ฟื้นขึ้นมาน่ะเหรอ
ก็พออุ้มกลับมาเนี่ยพอแม่เอากลับมาเนี่ย
คราวนี้แม่เขาก็กลัวแล้วเขาก็ไม่ปล่อยให้อุ้มมาอยู่คนเดียว
แม่ก็เอาอุ้มนอนด้วยนอนในห้อง
แล้วคราวนี้อุ้มก็ได้เห็นผู้ชายคนนึง
รูปร่างสูงดำผมหัวเกียร
เขามานั่งข้างอุ้มก่อนตอนแรกอะ
อันนี้คุณหลับหรือเปล่า อยู่ในช่วง

เพราะว่าอุ้มเห็นแม่นอนอยู่แล้วอุ้มก็เห็นคนนี้ไง
ผู้ชายคนนี้เขาก็มากระชากกระชากลากลากตัวอุ้มอาจจะให้ตก
เหมือนจะให้หลุดให้วิญญาณหลุดหรือยังไง
อุ้มก็ ร้องเรียกแม่แม่ก็ เอาอุ้มมากอดมากอดไว้
แล้วพออุ้มหลับได้อีก เขาก็มาอีกครั้ง

ไม่ใช่แค่รู้สึกในฝัน ไม่ใช่รู้สึกในฝันแน่นอน
เพราะว่าอุ้มสู้กับเขาอะ อุ้มอุ้มได้สู้กับเขาอะ
แล้วพออุ้มเล่าให้แม่ฟัง แล้วหลานได้ยิน
หลานเลยบอกว่านั้นใช่คนเดียวกับที่หลานเห็น

ผู้ชายคนนี้คือ คือคนที่อยู่ที่ขื่อไม้ที่อุ้มไปผูกคอ

ก็คือว่าหลานเห็นผู้ชายคนนี้อยู่ที่ขื่อนี้
มานานแล้ว มานานแล้วเขาเลยไม่กล้าเข้าบ้านกัน
เดี๋ยวนะฮะผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะ
สรุปแล้วก่อนที่คุณจะผูกคอตายเนี่ย
บ้านหลังที่บอกคุณคุณเข้าไปผูกคอตายเนี่ย
ในอดีตเนี่ยหลานของคุณสองคนนี้
เคยเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ยนั่งอยู่บนขื่อ ค่ะ เขาเคยเห็น

แต่เขาไม่ไม่เล่าให้ใครฟังเขา ได้แต่ แต่ไม่เคยเล่า

ลักษณะ ลักษณะแบบนี้มาดึงขาคุณ

ก็หลังจากที่อุ้มเกิดเรื่องนี้ใช่ไหม อืม
แม่เขาก็กลัวว่าอุ้มจะเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีป้าเขาแนะนำไปที่วัดประจิน
แต่ถามว่าวัดอะไรอุ้มจับกันไม่ได้นะคะอ่า

หลวงพ่อท่านนี้เขาก็ตรวจดวงชะตาให้

ผู้ชายสูงดำร่างเนี้ย

แม่กับพ่อซื้อมาจาก

มันตรงกับที่แม่ซื้อมาจริง

ผู้ชายคนนี้เขาก็จะมาเอาอุ้มไปแทน

อยู่ไหม คนลื้อไปแล้ว แล้วไม้ท่อนนั้นก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วด้วย ไม่อยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บชีวิตของคุณตั้งแต่ อืม
วันที่ผูกคอตายมาเนี่ยจนรอด
โอเคละพระก็บอกมาแล้วว่า ชีวิตจะเปลี่ยน
ใช่ค่ะท่านพูดประมาณว่าอะไรที่เองไม่เคยเห็นเองจะได้เห็น

ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวันโกนวันพระไม่ไม่ไม่เห็น
ไม่เห็นรูปร่างก็จะเห็นได้ยินได้ยินเป็นเสียง

ส่วนใหญ่วันธรรมดาอุ้มอุ้มไม่ค่อยเจอเพราะว่าถ้าอุ้มเจอปุ๊บเนี่ย
ใช่เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยจะรู้สึกอย่างนี้เลย ทำไมมันทรมานนักหรอในการที่จะต้อง

เดี๋ยวนะคุณคุณฝันแล้วคุณคุยหรือว่าคุณนั่งคุยกันอย่างนี้เลย

อุ้มอยู่ในช่วง ครึ่งหลับครึ่งตื่นตลอด
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เคยเจอนะคะแล้ว
แล้วที่อุ้มโดนหนักเนี่ยก็คือที่ว่าอุ้มไปเที่ยวแพร่

กาญจนบุรีไปโดนหนักยังไง
ก็เราจัดไปสัมมนาเที่ยวใช่ไหมคะ

เหตุการณ์ที่คุณกำลังเล่าเนี่ยมันห่างจากเหตุการณ์ที่คุณผูกคอเนี่ยนานไหม สิบ

แล้วพอเสร็จอุ้มก็จะลุกลุกตามเพื่อนเนี่ยค่ะ

เฮ้ยมันเหมือนมีใครทับเราเป็นผู้หญิง นอนทับเราอยู่

หมายถึงคุณกำลังจะต่อสู้กับผู้หญิงที่ทับทับตัวคุณอยู่
ใช่แล้วคราวนี้เพื่อนก็ไม่สนใจ
ก็เดินลงแพร่กันไปเหลืออยู่แค่สองคน

แล้วคราวนี้อุ้มก็เลยสู้กับผู้หญิงคนนี้

พลิกตัวพออุ้มสะบัดปุ๊บ

หันหลังให้อะอยู่ในท่าอย่างนี้

คือ อุ้มนอนอย่าง นี้ ถูกไหมฮะ เขา นั่งเขากดทับคุณ

เสร็จปุ๊บคุณพลิกกลับปั้ง สู้อ่า

ก็เห็นเขานอนตะแคงให้
แล้วคราวนี้เพื่อนอุ้มก็มาจับตัวอุ้ม

เฮ้ยที่ที่มึงจับตะกี้เนี่ย
เห็นไหมว่ามีอาการไงบอกว่าอุ้มอะมีอาการอย่างนี้อาการอย่างนี้
เกร็ง เกร็งอย่างเงี้ยอุ้มบอกไม่ใช่กูนะเป็นผู้หญิงคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นอนอยู่ตรงเนี้ย ยังเห็นอยู่แต่เพื่อนอุ้มสองคน ก็ยังเห็นอยู่
ไม่มีใครเห็น เขาก็ยังนอนอยู่นั้นคุณก็ยังเห็นอยู่นั้น ใช่
แต่เขาไม่เห็น ไม่เห็นสิ เป็นผู้หญิง ไม่เห็น เป็นผู้หญิงเปลือยกาย
แล้วคราวนี้ พอเพื่อนอุ้มสองคนจับอุ้มแล้วใช่ปะอุ้มก็เลย เฮ้ยเดี๋ยว พี่จุดธูปบอกเขาก่อนว่ะ
โดนซะแล้วเออก็เลยลงไปจุดทูปบอกจุดทูปดอกหนึ่งบอกเขาบอกว่าเอางี้ละกัน
ถ้าถ้าคุณสัมผัสอุ้มได้อย่างนี้ คุณมีอะไรอะคุณมาเข้าฝันบอกอุ้มนะ
แล้วเดี๋ยวอุ้มจะทำไปให้อุ้มก็เลยกลับบ้านไปใช่ป่ะก็ไปถวายสังฆทานให้เขา
แล้วก็นึกถึงหน้าผู้หญิงคนนี้นึกถึงรูปร่างเขาหน้าตาเขาจำได้ค่ะ
หน้าตาเขาซีดมากแล้วก็ผมยาวขาว แล้ว อุ้มทำบุญถวายสังฆทานให้เขาเสร็จเนี่ย
เขาก็มาเข้าฝันบอก เขาก็คนเดิมแต่คราวนี้มาเขาใส่เสื้อผ้ามาแล้ว คนเดิม
แต่นั่นคือคุณไม่ได้อยู่เมืองกาญแล้วคุณกลับมากรุงเทพแล้ว อ่าใช่
กลับมาจากเมืองกาญแล้ว ถวายสังฆทานเรียบร้อยพออุ้มถวายสังฆทานเรียบร้อยเนี่ยอ่าโอเค
เหมือนเขาได้รับ เขามาเข้าฝันบอกอุ้ม ว่า เขาอะ รถเขาอะทั้งคันอะ อืม อืม
จมน้ำแล้วเขาอะตายอยู่ในท่านี้ เหมือนกับท่าที่เพื่อนคุณเห็นคุณเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะรถของเขาอะค่อยๆจมน้ำแล้วเขาก็อยู่ในท่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ
คุณได้มีการไปสืบเสาะหาไหมครับว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
อุ้มไปถามมาเขาบอกว่าเมื่อ สมัยก่อนจะมีแพ เอารถขึ้นแพ อืมอืม
แล้วเกิดแพแตก มีเกิดขึ้นจริงแล้วรถคนคนไม่ได้ออกจากตัวรถ อ๋อมันมีจริงๆ มีจริง
คนอยู่ในรถ ใช่ค่ะ แล้วก็จมไปทั้งรถ นั่นคือเหตุการณ์หนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ลืมเลย
แต่มีอีกหนึ่งเหตุการณ์คือที่คอนโดฮะ เขาบอกครั้งนี้คุณก็เห็นวิญญาณแบบ ค่ะ
ตรงเลยล่ะ เป็นยังไงฮะ ค่ะ ก็